ไปต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะทีมชาติไทยคนหนึ่งดีกว่า
เป็นนักเตะยุคยี่สิบสามนะคะมีโชคมหาสารานุกูล
จากเขาจะมีความฝ่ายฝันในการเล่นฟุตบอล
อีกหนึ่งความฝ่ายฝันของเขาคือเปิดร้านปิ้งย่าง
และตอนนี้เขาทำตามความฝันของตัวเองสำเร็จแล้วค่ะ
มีโชคมหาสารนุกูลนะคะนักฟุตบอลทีมชาติไทย

ก็ตัดสินใจเปิดร้านอาหารปิ้งย่างนะคะ
เป็นอานเสริมแล้วก็เป็นความฝันของตัวเองในวัยเด็กด้วย

แล้วก็ได้เลิกเปิดบริการอย่างเป็นทางการไปแล้ว
เมื่อช่วงเย็นวันที่สิบสองที่ผ่านมาค่ะ

ว่าได้ร่วมกับเพื่อนสี่คนด้วยกันในการเปิดร้านนะคะ
ใช้งบประมาณทั้งหมดประมาณสองล้านบาท
เนรมิตให้เป็นร้านอาหารสไตล์ครอบครัวค่ะ
จากจะมีจุดเด่นที่เนื้อและน้ำจิ้มสูตรพิเศษแล้ว
ที่ผู้ที่มาใช้บริการสามารถมาถ่ายรูปได้

บุฟเฟ่คนละสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ซึ่งก็หวังว่าธุรกิจนี้จะไปได้ดีด้วยค่ะ
แต่เจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่าฟุตบอลคือสิ่งที่ชอบที่สุด

หวังที่จะมุ่งมั่นทำผลงานให้ดีในสนาม
เพื่อโอกาสในการติดทีมชาติต่อไปครับ
มีโชคกล่าวทิ้งท้ายว่านอกจากเห็นบทบาทของตัวเองในสนามแล้ว
ก็อยากจะให้ลองมาอุดหนุนร้านปิ้งเฮียนะครับ
ก็จะเห็นตนเองในฐานะเจ้าของร้านอาหาร
และจะบริการเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารให้กับ ลูกค้านะครับได้รับความสุขกลับไปด้วยครับ
จุดเด่นของเราก็คือก็จะเป็นเรื่องวัตถุดิบที่เราสัญหาคุณภาพที่ดีที่สุด

แล้วก็จะมีเป็นแลนด์มาที่ถ่ายรูปตรงถนนอะไรอย่างนี้

พวกผมแบบว่าทำด้วยใจ
แล้วก็คัดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง

แล้วก็ใครอาจจะได้เห็นผมในมุมมองที่ผมเตะบอลอย่างเดียว

ผมอาจจะเสิร์ฟได้เติมน้ำให้ท่านได้อะไรอย่างนี้
อาจจะให้ทุกคนมาใช้ผมเยอะ
ใช้ผมให้ผมไปหยิบอาหารหยิบเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มามาเจอผมได้ที่ร้านครับ
ผมอยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศ
แล้วก็รสชาติอาหารด้วยครับ สารพัดประโยชน์นะครับเซนเตอร์ก็เล่นได้แบ็คขวาก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปในการก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่